มีอีกหนึ่งเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านี้เองนะคะ

ผู้ชายคนหนึ่งเป็นนุ่มโรงงานนะ

ก็ไปตามจีบเทียวไลท์เทียวขื่อเขา

ใช้ปืนยิงผู้หญิงจนตาย

หลังจากนั้นพอตอนตำรวจมาล้อมที่จะจับตัวเนี่ย
ก็ตัดสินใจใช้ปืนกระบอกเดิมนี่แหละค่ะ
ยิงตัวตายเพื่อหนีความผิดนะคะ

ห้าสิบเอ็ด อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ

เพื่อที่จะจับตัวนายวุฒิชัย

หนุ่มโรงงานที่ก่อเหตุใช้อาวุธปืน

อยู่ที่โรงงานเดียวกันจนเสียชีวิต
ก่อเหตุเสร็จเขาหนีเข้ามาในห้องพักของตัวเอง
ตำรวจก็พยายามเจรจานะตะโกนบอกให้มอบตัว
แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา
ผ่านไปยี่สิบนาทีค่ะตำรวจได้ยินเสียงดังปั้ง
คล้ายกับปืน ก็เลยพังประตูเข้าไปเลย
ปรากฏว่านายวุฒิชัยคนนี้เนี่ยเอาปืนยิงตัวตายในห้องน้ำแล้วนะคะ
โดยก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะนายวุฒิชัยคนนี้
เขามาดักรอฝ่ายหญิงที่หน้าโรงงาน
แล้วก็พากันนั่งรถสองแถวกลับมาที่หอพัก
จากนั้นก็เดินข้ามถนนซึ่งระหว่างทางที่เดินข้ามถนนมาเนี่ย
มีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันตลอดเลย
พอขึ้นมาบนทางเท้าใกล้กับซอยของหอพักเท่านั้นแหละค่ะ
ฝ่ายชายก็ควักปืนออกมาแล้วยิงเข้าหน้าอกของฝ่ายหญิงหนึ่งนัดจนล้มลงเลย
ระหว่างนี้เนี่ยเขาก็มีคนผ่านไปผ่านมา
มีวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเข้ามาห้าม
มีปืนนะแต่ว่าวินคนนี้ใจกล้านะเข้าไปห้าม
นายวุฒิชัยก็ด่ากลับไปแล้วยกปืนขู่บอกว่าอย่ามายุ่ง อ๋อค่ะ
วินก็ทำไงคะก็ต้องถอยล่ะค่ะ
รีบขับรถไปแจ้งตำรวจเลย
ยิงผู้หญิงไปแล้วหนึ่งนัดจนเขาล้มลง
สิ่งที่นายวุฒิชัยทำก็คือเอาเท้าของตัวเองเนี่ย
ไปที่ร่างของฝ่ายหญิงที่โดนยิงไปแล้วนะ
แล้วก็เอาปืนยิงเข้าไปที่กลางหน้าผากอีกสองนัด

จากนั้นก็เดินกลับหอพักค่ะ

ตำรวจสายตรวจเขาอยู่บริเวณนั้นพอดี

นายวุฒิชัยเห็นตำรวจมาก็เลยรีบวิ่งหลบหนีเข้าไปในหอพัก
แต่สุดท้ายอย่างที่บอกคือตำรวจเขาก็มาล้อม
พยายามตะโกนบอกให้มอบตัวค่ะ
กดดันต่างนานาก็ทนแรงกดดันนี้ไม่ไหว

พันธุ์ตำรวจเอกโสพลมงคลโสพลรัฐ
ผู้กำกับการสพบังพลีบอกเลยนะคะว่า

ทั้งนายวุฒิชัยแล้วก็นางสาวทาบ

ทั้งคู่รู้จักกันมานานแล้วค่ะพักอยู่ใกล้กัน

แล้วก็เลิกกับสามีมาประมาณสักปีหนึ่งแล้ว

ก็เลยตามจีบเทียวไล่เทียวขื่อ
แต่ผู้หญิงเขาไม่เล่นด้วยค่ะ

คิดว่านายวุฒิชัยเนี่ยคงจะหึงหวง
หรือว่าคุยกันไม่เข้าใจอะไรสักอย่างค่ะ

ยิงผู้หญิงไปสามนัดจนตาย
ก่อนที่จะฆ่าตัวตายหนีความผิดค่ะ